มีแต่ภาพเด็ดโดนทั้งนั้นเลย
นี่แหละค่ะยกให้เป็นตัวท็อปแห่งความโสดเลยนะคะ
สำหรับพี่จ๋ารัฐาวีรนุษย์โสดและสวย
แล้วก็ที่สำคัญเลือกได้ด้วยนะคะ
ด้วยความว่าทุกอย่างมันลงตัวไปหมด

ช่วงหลังหันมาดูแลตัวเองเป็นพิเศษ
ด้วยความโสดไม่มีอะไรเอะอะเข้ายิมอย่างเดียวเลยนะคะ

ล่าสุดไปบาหลีมาก็ไปวิ่งกับคุณพลอยผู้ประกาศเรานี่แหละค่ะ
อืมนะคะก็เลยถามไทยเนาะ
คือมีหลายเล่มพี่แจ๊คนิตยสารเขาขอทาบทามให้ขึ้นปกนะฮะ
อะไรยังไงเดี๋ยวไปถามคุณจ๋าซิว่าจะใจอ่อนไปถ่ายแบบหรือเปล่านะคะ
คะ
มีมีแฟนคลับก็มีเหมือนแบบเหมือนเข้ามาชื่นชมอะไรอย่างนี้ไม่ทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะ
มันก็คือเหมือนกับว่ากินเท่าไหร่ก็พยายามเอาออกให้หมด
บางทีแบบอาจจะไม่ใช่แค่วิ่งหรือออกกำลังกาย
อย่างกิจกรรมง่ายอย่างแบบเดิน
คือมันเผาผ่านได้จริงหรือยกของ
หรือว่าทำอะไรที่มันได้เคลื่อนไหวร่างกาย

เหรอคะแหมนึกว่าจะรับมาทันทีนะคะ
อยากจะบอกคุณจ๋าเนี่ยอายุก็สามสิบปลายแล้วนะคะ

ใช่นะคะก็เป็นสไตล์แบบว่าญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
คือถ้ามาแบบนี้ผู้ชายที่จะมาจีบยากแล้วนะ
คือไม่รู้จะยังไงดีเพราะว่าคุณจ๋าน่าจะมีแบบขั้นตอนของสเปคค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน
แล้วดรด้วยไงนะคะ